เขามีแม่ครัวใหม่ค่ะไปดูสิคะ
แม่ครัวคนนี้สวยเป็นพิเศษเลยค่ะเพราะว่าสวยระดับนางเอก
เขาถ่ายแมทไว้ในวันส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่ขณะที่แมทเนี่ยกำลังเข้าครัวอยู่
แล้วก็เขียนแคปชั่นแซวสาวแมทด้วยว่าทำไปก็บ่นไป

เรียกว่าเป็นโมเมนต์น่ารักของอีกคู่นะคะเป็นคู่รักคนบันเทิงวันหยุด
ปีที่ผ่านมาสำหรับคู่ของแม่สงกราน

ใครที่ยังไม่มุกออนก็ดูด้วยว่าเขา

แล้วก็เป็นกำลังใจกับคู่รักคู่นี้กันดีกว่า